วันนี้ค่ะคุณผู้ชม สิบสาม มิถุนายนเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ
บรรยากาศที่วัดทัพกระดานบอกเลยว่าแฟนเพลงของแม่พึ่งเนี่ย
ยังคงเดินทางไปรำลึกถึงแม่พึ่งกันมากมายจริงนะคุณผู้ชม
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะคะชื่อจริงเนี่ยชื่อว่ารำพึงจิตหารเกิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ค่ะ
เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งเพราะว่าเธอมีน้ำเสียงที่
เพราะออดอ้อนอ่อนหวานและมีเสน่ห์นั่นเอง
แม่พึ่งเนี่ยนะคะมีผลงานเพลงที่โดดเด่นเยอะแยะมากมายคือใครก็คุ้นหูรู้จักและร้องเพลงเธอได้หมด
รวมไปถึงสาวนาสังแฟนดาวเรืองดาวโรยและอีกเยอะแยะมากมายจริง

ถูกต้องแล้วใครก็ร้องได้ค่ะ
แล้วก็ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนในปีสองพันห้าร้อย
สิริรวมอายุตอนนั้นก็คือสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เวลาผ่านมายี่สิบแปดปีแล้วนะคะคุณผู้ชมที่แม่พึ่งจากไป
แต่ว่างานนี้บอกเลยว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยังคงเดินทางไปกันที่วัดทัพกระดาน
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันเยอะมากไม่ขาดสายเลยคือ
ไปกันหลายวันแล้วนะก่อนที่จะถึงวันที่สิบสามวันนี้ก็เดินทางกันไปนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไปกันเยอะเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าในปีนี้ที่วัดทัพกระดานเอง
เขาจะไม่ได้มีพิธีการจัดงานยิ่งใหญ่เหมือนหลายปีที่ผ่านมา
แต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศเนาะก็ยังมีแฟนเพลงเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ด้วยการที่คนเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลไป
เพราะว่าทางวัดเขาประกาศขอความร่วมมือในการเว้นระยะห่าง
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เดินทางมาที่วัดนะ
หลายคนที่เดินทางเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะคะ
เพราะว่ามาถึงที่นี่ทั้งทีเนี่ยจะกลับมือเปล่าไม่ได้
คือเขาเชื่อกันไงว่าแม่พึ่งเนี่ยนะฮะมักจะให้โชคให้ลาบ
ถูกต้องค่ะคือบรรดาแฟนเพลงแล้วก็ผู้ที่รักในการเสี่ยงโชคเนี่ย
เขาจะไปตามจุดต่างของวัดที่มีการตั้งหุ่นของแม่พึ่ง
เพราะในวัดเนี่ยมีจุดหุ่นของแม่พึ่งหลายจุดมากเลย
แล้วก็ไปบนบานสารกล่าวหรือว่าไปขอโชคขอลาบจากแม่พึ่งนี่แหละ
รวมถึงไปเขย่าเซียมซีด้วยขอโชคขอลาบ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงวันแห่งความหวังกันแล้วนะ
นี่ก็สิบสามมิถุนายนแล้วบางรายไม่เขย่าเซียมซีนะคะ
แต่มุ่งตรงไปที่บริเวณที่ตั้งอัฐิถาวรของแม่พึ่งเลย
ไปขอกันตรงนั้นเลยแบบนี้
และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางวัดทัพกระดานเองเนี่ย

เจริญพระพุทธมนต์สวดมาติกาบังสุกุลในเวลาสิบโมงที่ผ่านมา
แล้วก็มีการถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เป็นหนึ่งร้อยรูปด้วยกันนะคะ
รวมทั้งยังมีการมอบทุนการศึกษาของแม่พึ่ง
ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนด้วย
แล้วก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคีเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
โดยจะมีน้องของแม่พึ่งนะคะ
คุณสลักจิตคุณจันจวงและคุณดวงใจ

รวมถึงแฟนเพลงที่มาร่วมพิธีกันนะคะ
เดี๋ยวบรรยากาศยังไงเดี๋ยวติดตามได้บันเทิงไทยรัฐ
ก็ไป ติดตามอยู่แล้วนะฮะ ถูกต้อง ค่ะก็หลังจากนั้นนะคะ
น้องสาวของอดีตราชินีเพลงลูกทุ่ง
ไปถึงนักร้องดังอีกหลายคนเขามีการจัดงานร้องเพลงนะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคอนเสิร์ตนะเป็นการร้องเพลงไลฟ์สดผ่านสื่อโซเชียล
ไปสู่แฟนเพลงที่บริเวณสารากลางน้ำที่ตั้งหุ่นที่หนึ่งของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
จริงที่กรุงเทพที่วัดภาษีเอกมัยก็มีการจัดงานนะคะ
พ่อปุ้มไกรสอนกับคุณเพชรเนี่ยก็ไปร่วมงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ก็นี่เป็นบรรยากาศการรำลึกราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่อยู่ในดวงใจของแฟนเพลงชาวไทยนั่นเอง อีกหนึ่ง